สัญญาที่ไม่เป็นธรรมมีกี่เหตุการณ์บ้าง
ทั้งเรื่องเล็กน้อยที่จริงหลายคนไม่รู้

แต่ถ้ารับปากแล้วไม่ทำเนี่ยปัญหามันจะตามมา

วันนี้ผมอยากจะตีแผ่เรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น

แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยมันยังเกิดแบบซ้ำๆซากๆ

นั่นก็คือการยกเลิกสัญญาของนักฟุตบอลแบบไม่เป็นธรรม
การค้าเงินเดือนหรืออะไรต่อมีอะไรก็ตาม
ที่เป็นการไม่เคารพในสัญญาที่ทำกันไว้

สำหรับนักกีฬาน้อยครั้งครับที่นักเตะไทยจะชนะคดี

ในขณะที่นักเตะต่างชาติกลับชนะคดีอย่างง่ายดายทุกเคส

เกิดอะไรขึ้นกับนักฟุตบอลไทย
เราจะคุยกับนักเตะที่ผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาก่อน
จนวันนี้ลุกขึ้นมาก่อตั้งสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ
เพื่อหวังจะต่อสู้กับวงจรอุบาท
สินทวีชัย หทัยรัตนกุล
ปัญหาของนักฟุตบอลที่มันโดนแบบเอารัดเอาเปรียบ
หรือว่าอาจจะโดนปฏิบัติในเรื่องของสัญญาที่ไม่เป็นธรรม

ทั้งเรื่องเล็กน้อยที่จริงหลายคนไม่รู้อะ

ความรู้ความเข้าใจของด้านกฎหมาย
เกี่ยวกับเนื้อความในสัญญา

หรือว่าไม่เข้าใจในประโยคนั้นดีหนึ่ง
สองคือด้วยวัฒนธรรมไทย
การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็

ก่อนที่จะมีปัญหากันเนี่ย

แต่ พอมีปัญหามาอ่านอีกที
อ้าว มันมีข้อที่ตัวเองเสียเปรียบ

ก็ถือว่าเยอะแต่ว่าก็ไม่ได้ออกสื่ออะไร

ที่ออกสื่อแล้วก็มีการพูดคุยกันโดยตรงเนี่ย

ใช่ครับนั่นคือในระบบระบบที่มันเป็นมา
แล้วก็การการไม่จ่ายค่าจ้างอะไรเงี้ย
คือจ่ายตรงไม่ตรงจ่ายตรงแต่ไม่ครบ

ซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยถ้าไม่มีสื่อต่างๆเนี่ย
ผมคิดว่าแฟนบอลเองหรือว่าคนที่ดูฟุตบอลไทยเนี่ย
ก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่กระจ่างเท่าไหร่
แต่ผมมองว่าเรื่องส่วนตัวแบบนี้

เขาไม่อยากเปิดเผยหรอกถ้าเขาไม่เดือดร้อนจริง
เหมือนเอาเรื่องในบ้านมาพูดนอกบ้าน
ใช่ครับผมคิดว่ามันคงเกิดปัญหาจริง

แล้วก็ต้องมาให้ สังคมได้รับรู้
อันนี้ขออนุญาตต้องถามเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งจะเผชิญล่าสุดเหมือนกัน
คือเราก็ไม่ควรจะยอมอันนี้ในมุมผมนะ

จริงๆแล้วผมคิดว่าคงไม่ใช่แค่สอง สองทีมนั่นหรอก
ที่มีปัญหาในเรื่อง ค้างค่าจ้างอะไรเงี้ย อ่า ครับ

ผมว่าทุกสโมสรมีปัญหา จะมากจะน้อยก็ก็รับปากเขาแล้วก็น่าจะทำ
แต่ถ้ารับปากแล้วไม่ทำเนี่ยปัญหามันจะตามมา
เหมือนขายฝันนะครับ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดือนนี้นะ ครับ
พอชนเดือนเดือนหน้าเลื่อนไปเรื่อยครับ
ซึ่งการเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ปัญหาต่างๆของนักฟุตบอลตามมา
ค่าบ้านค่ารถ ค่าใช้ จ่ายต่างๆมันก็เพิ่ม อ่า

เขาก็ไม่มีสมาธิที่จะเล่นบอลได้ได้เต็มที่

อาจจะคิดว่าการเล่นฟุตบอลในช่วงปลายเนี่ยเราเล่นเพื่อสนุกแล้ว

ก็เลยคิดว่าเลยต้องเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นถูกไหม

แล้วก็ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจไป
เรารู้ว่าทีมน้องใหม่เนี่ยอาจจะมีความเสี่ยง
แต่ว่าเราก็รับเสี่ยงแต่เรารับได้
รับได้ด้วยอะไรด้วยเมื่อไหร่เซ็นสัญญา
เราก็มีทีมงาน ทนายเกี่ยวกับสัญญา ดูให้
ซึ่งสัญญาของผมเองเนี่ยผมคิดว่า
ถ้าผมไม่ทำผิดวินัยเกี่ยวกับการเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพเนี่ย
เขาไม่สามารถยกเลิกสัญญาผมได้

เราก็เลยมีการคุยกันเพื่อที่ให้สโมสรเดินต่อ

ซึ่งไอ้เม็ดเงินที่ต้องจ่ายกันจริงมันก็เป็นหลักที่เยอะพอ

ก็ก็ต้องทิ้งครับก็ยอมเสียครับ
ถ้าในมุมกลับกันถ้าผมเองเนี่ยเป็นนักเตะต่างชาติที่มาในเล่นที่ไทยเนี่ย

ใช่เพราะว่าเคสของเมืองกาลเอง
อย่างเช่นที่ออกไปก็มีหลายคนใช่ไหม
เขารู้ช่องทางกฎหมายแล้วก็รู้ว่าสิทธิ์ของเขามีมากน้อยแค่ไหน

แต่วันนี้มันกลายว่าทุกปีมันก็ยังคงมีอยู่อะทีม
เดิมๆที่ยังคงทำก็ยังคงทำทุกๆปี แล้วก็รอดมาทุกๆปี ประเด็นของ พี เอฟ เอ เนี่ยที่ถือว่าเป็นคนที่ต้องช่วยในการที่จะต้องดูแลเนี่ยณวันนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องการที่อยาก ครับ ครับ
เข้าใจว่าองค์กรเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเราเกิดขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพวกเขาจริง
แต่ทำไมณตอนนี้คนถึงอาจจะแบบว่าตอบรับน้อยหน่อย
เพราะว่าที่เราคุยกันมีสมาชิกสักประมาณ
จริงๆมันต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหมือนที่มาเลมีแล้ว

แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจที่จะทำให้มันมีจริงๆ
เขาก็มีพรบกีฬาอาชีพเขาพยายามจะแก้
นั้นด้วยเคยคุยไหม ครับอันนี้เป็นเคยคุยนะครับ แล้วก็ได้คุยกับน้องๆ พยายามอ่าประชาสัมพันธ์กันไปว่า
เรามีพระราชบัญญัติกีฬาอาชีพนะและสิทธิ์ของเรามันก็มีเยอะนะ
ทั้ง การดูแลรักษาพยาบาลในกกท อุปกรณ์ต่างๆ เรื่องฟิตเนส แล้วก็ฝ่ายกฎหมายใช่ ครับ
เรียกร้องสิทธิต่างๆเนี่ยมันมีส่วนส่วนใหญ่สมาชิกที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น นักเตะที่เดือดร้อน
ส่วนใหญ่ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นปลายเหตุ แต่ว่าเรามองว่าคนไม่เดือดร้อน
ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของขององค์กรนี้ได้เพื่อให้เกิด การรวมกลุ่มกันเป็นเป็นพลัง
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะช่วยพัฒนาวงการฟุตบอล
อย่างของการกีฬาเนี่ยเขาไม่ได้ให้เสียอะไรเลย
ไหมเพราะว่าจริงการลงทุนตรงนี้มันก็มีฝ่ายกฎหมายมีค่าดำเนินการต่างใช่
เพราะว่าองค์กรเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีตำแหน่งมากมาย ไอ้ตรงเนี้ย ครับ

จริงเราไม่อยากเก็บแต่ว่ามันเป็นกฎว่าการทำสมาคมเหล่านี้มันต้องมี หนึ่งพัน บาท
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่เยอะ แล้วก็ตลอดชีวิตตราบใดที่เขาเป็นนักบอลอาชีพ ครับผม โอ้พันเดียวกับนักบอลอาชีพ มันน้อย มากนะ

เขาจะให้สนับสนุนมาต่อเนื่องตอนนี้เราก็ทำตาม step ที่เขาวางวางแผนเอาไว้ให้
สิ่งที่ต้องการก็คือนี่แหละที่คุณตีอยากจะออกมาบอกก็คือว่า
ถ้ามีโอกาสพูดกับน้องทุกคนเนี่ยก็คือเข้ามาสมัครตรงนี้ก่อน
พลังตรงนี้เราก็สามารถเสนอไอเดียในอนาคตให้กับวงการฟุตบอล
เพื่อเพื่อน้องเราเพื่อวงการหรือแม้กระทั่งอาจจะเพื่อตัวเราก็ได้ในอนาคต
ว่าหลังจากรีไทน์ไปถ้าฟุตบอลมันเป็นอาชีพอยู่
เราอาจจะทำธุรกิจต่างเกี่ยวกับอาชีพ

แต่ถ้าตรงนี้มันไม่เป็นอาชีพอะมันก็จะล้มหายตายจากไปเรื่อยๆ
มันก็จะเป็นลีกสมัครเล่นกลับไปอีหลอบเดิม
บางครั้งผมก็ถามหลายคนว่าเออได้อ่านสัญญาไหม
รู้ไหมว่า ว่าถ้าเซ็นไปแล้วจะเสียเปรียบอะไรเงี้ย
บางคนก็บอกผมรู้ครับแต่ว่าผมแค่อยากซื้อโอกาสในการเล่นก่อน
แต่ในทางกลับกันถ้าเรามีสัญญามาตรฐานเนี่ย
สโมสรต่างๆที่ที่จะ คิดไม่ดีกับนักเตะครับ

ในมุมของคุณตีมันต้องเป็นสากลสักทีนึง
หลายข้อที่เราอาจจะไม่เข้าใจกัน
มีสองข้อที่ผมไม่อยากให้มันมีในในสัญญาในนักฟุตบอลไทย

ผม ยกตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าบางคนเซ็นไปเมื่อ สองสามวัน เช่นเช่นเช่นอะ

อ่าใช่ผมเคยได้ยิน ข่าวนี้มัน มันมันมันน่าตลกอะครับ
แต่ต่างชาติได้ไหมอย่างเงี้ย อ๋อ ต่างชาติถ้า อ๋อ ไม่ได้ครับไม่ได้ ถ้าเซ็น ไปแล้วมัน สัญญาเขาเป็นมีมูลค่าแล้ว
นักฟุตบอลอาชีพเขาต่อสู้เพื่อที่จะได้สัญญาฉบับนั้น
สัญญาฉบับนั้นคือแบบมูลค่าของเขา
การรีวิวการประเมินฟอร์มการเล่นแล้วยกเลิกสัญญาเขา

อยู่ดีผมทะเลาะกันหรือว่า นายใหญ่ผมไม่ ไม่อยากจ้างผมแล้วอะ

ก็บอกว่ายกเลิกสัญญาเลย แล้วผมก็ถามว่าผมผิดอะไร
ผมเป็นดาวซัลโวของทีมนะผมยิง ผมมีสกอร์ให้เห็น อ่า
ก็บอกอ้าวคุณไปดูในสัญญาผมยกเลิกสัญญาเพราะว่าฟอร์มการเล่นของคุณตกต่ำ
หรือว่าฟอร์มการเล่นของคุณไม่ดี คำจำกัดความเนี้ยมันกว้าง
มันคือเปิดช่องว่างในการยกเลิก
เข้าใจเพราะว่ามันตรวจสอบไม่ได้ไงว่ามันเป็นตัวเลข
สมมุติถ้าเป็นนักบอลอาชีพเหมือนที่คุณตีบอกเนี่ย
ฝากถึงผู้ใหญ่ในวงการหนึ่งก่อนกับต้นทางที่เราเคยคุยว่าจะแก้ยังไงกับ การตรวจสอบสโมสรฝากถึงนักฟุตบอลทุกคนหลัง จากนี้อยากให้เคสพวกนี้น้อยลงกับ การที่ต้องตรวจสอบสัญญาของตัวเองแล้วครับผมครับครับ
ครับในส่วนแรกที่การแก้ที่ต้นทางนะครับก็คือการพูดคุยกัน
แล้วก็รับฟังจริงๆว่าปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ย
เพราะอะไรจากไหนมันต้องแก้ไขจริงๆ
ตั้งแต่ต้นตั้งแต่การ จัดทีมส่ง
มีความพร้อมพื้นฐานพอสมควรที่จะทำทีมฟุตบอล
บวกกับ ทำทีมฟุตบอลให้ ในวิถีฟุตบอลอาชีพจริงๆ
มีน้อยก็บริหารน้อย มีมากทุ่มซื้อก็ไม่ก็ดีใจด้วย อ๋อ
ก็ดีให้เกิดกระแสต่างๆอะไรเงี้ย
การที่จะมีงบต่างๆเยอะในการซื้อตัวนักเตะเนี่ย
ก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่จะคว้าแชมป์ในทุกปี
ฟุตบอลที่ใช้ระบบวิถีฟุตบอลเล่น แต่งบน้อยก็มี
แล้วก็ในส่วนของนักฟุตบอลเอง
ถ้าต้นทางยังไม่ได้มีการแก้ไขอะไร จากเดิมอยู่เนี่ย
ผมมองว่าพยายามทำตัวเองให้มีค่า
ทำตัวเองให้ให้ให้มีค่าให้หลายๆสโมสรต้องการ
แล้วก็ ถ้าเลือกได้เลือกสโมสรที่มีเครดิตดี
เราเช็ค background ได้อยู่แล้วว่าเอ้ย

แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก่อนเซ็นสัญญาก็ดูให้รอบคอบ
หรือว่ามาให้ทางเราเองเนี่ยรีวิวสัญญาให้ก่อนเซ็นสัญญา

ทุกภาคส่วนของวงการฟุตบอลไทย

หาจุดที่มันเจอด้วยกันแล้วก็ไปด้วยกัน
ไม่ใช่ว่าฝ่ายจัดอยากจัด
สโมสรก็อยากทำแต่ไม่เห็นใจนักเตะ
ตรงนี้มันต้องหาจุดร่วมกันแล้วก็แฟร์กันทุกภาคส่วน
มุมมองของนักฟุตบอลเนี่ยเขาต้องการต้องการที่จะเล่น
และที่สำคัญคือต้องเล่นฟุตบอลให้มีความสุข
ถ้าเขาอยู่ที่ไหนที่หนึ่งแล้วเขาเล่นบอลไม่มีความสุข
ก็ต้องย้ายเพื่อจะได้เปลี่ยนบรรยากาศหรืออะไร
แต่ในทางกลับกันที่เมืองไทยเนี่ยไม่มีความสุข
เพราะว่าการบริหารการจัดการความมั่นคง ในการเล่นมันไม่มี
ฉะนั้นหลักเลยเขาก็ต้องหาที่อื่น
ถึงแม้จะได้น้อยลงแต่ว่าหนึ่งได้เล่นแล้วก็มีความมั่นคง
ทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าที่เขาประสบเจอเนี่ย
เขาก็ควรที่จะออกจากที่ตรงนั้น
แม้อาจจะต้องต้อง กลืนเลือดตัวเองหรือว่าเฉือนเนื้อตัวเองออก

ผมเองก็เห็นว่าบางทีน้องเอาสัญญามาให้ดู

เรารู้เลยว่ามันเสียเวลาที่จะไปฟ้องศาล

แล้วเราต้องแบบต้องพูดกับน้องว่าเฮ้ยมันยากจริง

ผมยกตัวอย่างว่ามันมีข้อหนึ่งในสัญญาเนี่ยที่ระบุไว้ว่า
ทางสโมสรสามารถยกเลิกสัญญา นักเตะได้
โดยฝ่ายเดียวหรือได้โดยคณะกรรมการของสโมสร

วันดีคืนดีอยากจะยกเลิกวันนี้ก็ยกเลิกได้
เพราะว่ามันกำหนดในสัญญาฉบับนั้นอยู่แล้ว
ซึ่งนักบอลเอง ได้ฟังได้รับฟังอธิบายไปเนี่ย
ก็ตกใจบอกมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ผมคิดว่า เป็นความไม่รู้แล้วก็ความไม่รอบคอบ มากกว่า อ่า
กับว่าเขาอ่านแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าความหมายมันคืออะไร
ใช่ครับครับในส่วนนี้เองเนี่ยเราก็สมาคมของเราควรที่จะให้คำปรึกษา
รีวิวสัญญาต่างๆก่อนจะเซ็นแล้วก็หลังเซ็น ให้ได้
แต่ถ้าต้นทางจริงๆผมมองที่ระบบ
ก็คืออะไรตรวจสอบสโมสรตั้งแต่จะเข้ามาส่งแข่งขันเลย
ใช่ครับคือถ้าสโมสรเนี่ยมีเครดิตดีเนี่ย ผมเชื่อว่า
ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลที่จะมีความเชื่อมั่นที่จะอยากเข้าสโมสรนั้น
สปอนเซอร์ ก็อยากจะเข้าโอ้ทีมนี้ทำทีมฟุตบอลระยะยาว
ตรวจสอบการเงินแล้วมันมีที่มาที่ไปที่ พอพอ ชัดเจนหน่อยมีที่มาที่ไปมี
ความน่าเชื่อถือแล้วก็ทำฟุตบอลอย่างยั่งยืน
แม้จะไม่ได้แชมป์ไม่ได้ประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันใกล้
แต่ทำด้วยระบบวิถีฟุตบอลอาชีพจริงๆ
เหมือนเป็นกฎข้อบังคับว่าคุณจะต้องมีมาตรฐานอย่างนี้นะ อืม
เราก็พยายามทำให้มีมาตรฐานนะครับแต่ว่าในบริบทของเมืองไทยจะบอกว่า
เฮ้ยเอารุ่มมารวยกันเพิ่งเริ่มต้นนะเรายังไม่อาชีพจ๋า
เหมือน ประเทศที่มันประสบความสำเร็จในลีกฟุตบอลเนี่ย
ก็เป็นการ หลับตาไปข้างหนึ่งไปก่อน
ซึ่งการทำอย่างนี้ผมคิดว่า มันเป็นการทำร้ายในทำร้ายวงการในระยะยาว
จริงเราสองคนเนี่ยคุยกันหลายเรื่องมากแต่วันนี้อยากให้แฟนบอลเข้าใจต้นตอของปัญหาก่อน
เลยต้องเลือกตัดหลายเนื้อหาทิ้งไปแต่ถ้าเกิดหลังจากนี้ยังมีพฤติกรรม
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเกิดขึ้นกับสโมสรต่าง
ผมกับสินทวีชัยและนักเตะคนอื่นๆอาจจะกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง
ซึ่งเป็นเรื่องจริงทั้งหมดที่ เกิดขึ้นแบบ ไม่ต้อง กักอีก ครั้งครับ รวมตัวขึ้นมา ถ้าเกิด เรามี เอ่อ
และพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้า สวัสดีครับ